น้ำสัมภัย

เหมือนรู้สึกตัวขึ้นมา
แต่เป็นการรู้สึกตัวที่แบบว่าเหมือนเราโดนผีอำ

ในหัวเขาก็เลยคิดเป็นคำถามว่าแบบ

แล้วก็มีเสียงอะก็ตะโกนเข้าหน้ามาว่าแบบ
คือคนมันคือคนนะพี่ อ่า
ที่หัวอยู่ในบ้านตัวอยู่นอกบ้าน
แล้วก็จับอย่างเงี้ยพี่ แล้วก็เขย่า

จน บ้านข้างอะ
เหมือนเขามาจากไหนไม่รู้เช้า
เราก็เลยแบบรีบเดินมาบอกให้พี่
ผมเห็นเหมือนมีคนหัวติดอยู่หน้าบ้านพี่นะอะไรอย่างเงี้ย ใส่เสื้อลายสก๊อตป่ะ มีขายาวใช่ไหม พี่รู้ได้ไงอะเออพี่ไปงานศพมันมาเมื่อคืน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

ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงอย่าลืมว่าเรามีนัดมาล้อมวง

หลอนจากเหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีไปพร้อมกันครับ
และในค่ำคืนวันนี้เป็นค่ำคืนวันศุกร์ที่หลายๆท่านคงจะได้เห็นสีสันที่เราอยู่กันตรงนี้แล้วนะครับ
เรียกว่าเป็นเทปสุดท้ายก่อนที่เราจะข้ามปีไป สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
แต่ก่อนอื่นเลยฝากคุณผู้ชมไว้เหมือนเดิมครับ
สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนอย่าเก็บไว้คนเดียว
ลืมส่งเรื่องราวคุณมาที่อีเมลของรายการนะครับ
แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับท่านไหนที่ติดตามรับชมรายการสถานีผีดุ
จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีจากทางไทยรัฐนั่นเองครับ
และสำหรับวันนี้เนื่องจากว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปี สองพัน
ทางรายการของเรานั้นก็เลยคัดสรรแขกรับเชิญสุดพิเศษครับ
ที่จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์หลอนให้พวกเราได้ฟังกัน
วันนี้เขาไม่ได้มาแค่คนเดียว

เป็นศิลปินนักร้องที่หลายท่านนั้นคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี
และวันนี้ธีมที่จะมาพูดคุยกันครับ
ในธีมที่มีชื่อว่าหลอนปุ๋ยมุ้ย
ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมในรายการสถานีผีดุของเรา
ช่วงท้ายปลายปีแบบนี้
ครั้งนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับ
แต่เขามากันถึงสองคน
หรือไม่รู้ว่ามามากกว่านั้นหรือเปล่า
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมเยี่ยนที่ให้เกียรติพวกเราชาวสถานีผีดุ

ไม่คิดว่าเราจะได้มาพูดคุยกันแบบนี้
เพราะรู้มาว่าสงการปกติเป็นคนชอบฟังเรื่องผี

ตอนแรกๆนะปีแรกผมคบกับแฟนนะ

คือสมมติว่าขับรถไปต่างจังหวัดอย่างนี้

ก็คือขับจนถึงอะ มีสมาธิมาก

แต่ถ้าจะหลับเนี้ยก็เปิดก็หลับได้เหมือนกัน
เหมือนแบบมีคนมาเล่าอะไรให้ฟังแล้วก็หลับ มันแปลกมันแปลก

หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้ว
นี่ฮะกำลังมากำลังมา
กำลังมา หมายถึงแบบเทรนด์กำลังมา

น่าจะถึงละ นี่ไม่นิดนะ
อีกไม่นานนี้นะครับซึ่งหลายคนเอาไป cover

สยองขวัญอยากฟังสด

ให้เจ้าของเพลงเขาร้องดีกว่า โอ้ อ๋อโอเค ไม่ มาด้วยกันไงมาด้วยกัน เรามาด้วยกันก็เลยแบบอะอยากช่วยกันร้องแล้วกัน อะได้ได้
ได้ได้ ร้องให้ฟังหน่อย อยากเป็นแฟน

ผมเป็นคนแต่งพี่ ใช่ครับ เป็นคนแต่งเพลงนี้ สงกรานต์แต่งเกินปุยมุ้ยเนี่ย เหรอ ทำไมอะพี่

ดูเขาเป็นคนแบบมีพลังเสียงเข้มแข็ง
แต่พอบอกว่าแต่งเพลงเกินปุ๋ยมุ้ยก็
เออแต่ก็แต่งออกมาแล้วก็กลายเป็น ที่รู้จักกันทั้งบ้านทั้งเมือง
ใช่ใช่ครับคือคือจริง ๆ แล้วอะอ่าตอนตอนแต่งเนี่ยต้องอยู่ด้วยกัน

เดี๋ยวจะไม่มีคำติดปากหรือวิธีเล่าแบบเอ้ยไงฉะนั้น
ฉะนั้นตอนแต่งต้องแต่งด้วยกันกับพี่ปิงปองศิริศักดิ์อีกคนนึง อ๋อครับ

โหได้ระดับปรมาจารย์คู่เลยนะแล้วก็เพลงก็มาจริง
นั่นคือในส่วนของเกินปุ๋ยมุ้ย ถามหน่อยสิปกติผมจะถามทุกคนเลย
เอาเอาที่สงการก่อน คนกลัวผีไหมถ้ามีกราฟความกลัวผีให้ร้อยเปอร์

ผมเชื่อว่ามันมีอยู่แล้ว มีแน่ๆเพราะว่า ผมมีญาติที่ผมเจอ
แต่เจอตอนตายไปแล้วนะ อย่างเงี้ยเจอเห็นก็เลยคิดว่า มันน่าจะมี

แด่ขึ้นมาอย่างนี้เราอาจจะเฉยไปเลยก็ได้นะ
ก็แบบอะอยู่แบบพี่แจ๊คที่นี่มีผีป่ะอ๋อมีมีเดี๋ยวเรียกมาให้อย่างเงี้ย
แล้วเดินทะลุกำแพงออกมาอย่างเงี้ย อ้าวพี่สวัสดีครับเงี้ยเราอาจจะแบบนึกออก

ต่อให้ไม่ใช่ผีเป็นหนังผีเฉยเรา ยังกลัวเลย่ อะ ใช

เอ้ยถ้าเชื่อเอ้ยอาจจะสี่สิบ
เชื่อสี่สิบว่าโลกนี้มีผีอีกหกสิบคือไม่เชื่อ

เพราะว่าเอ้ยหมายถึงว่าเอ้ยเป็นคนชอบดู

ถ้ามาแบบโหเละมาแบบปุ้งปั้งอย่างนี้ก็น่ากลัว

เพราะว่าแต่แม่เอออย่างเงี้ยจะเป็นคนแบบ

ยายผมนี่คือเขาไม่ถูกกันกับสามีครับ

แล้วยายผมคือใจแกแบบสุดอะพี่
ไม่ไปงานศพสามีตัวเองอะ ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยพี่คือแบบไม่ถูกกันคือสามีเขาชอบ
ตีแก ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือผีพี่เคาะประตูอะ

ขั้นไม่ไปไม่ไปเผาผีใช้คำนี้

แน่นอนว่าเรามาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุ

ไฟอย่างนี้เลย ไฟเขียวเนี่ยใช่เลยพี่
ทีมงานเขาตั้งใจทำให้มันคล้าย แต่นี่มันคือเดี๋ยวนะ อ๋อ
ไม่ตรงไม่ถูกกันที ไม่มีอันไหนถูกกันทีเลย ไม่ใช่ ไม่ถูกด้วย คริสต์มาสก็ไม่ใช่ ไม่ใช่งานศพ

อยากจัดไฟให้มันดูคล้ายๆ อ๋อจะ ใช่

ก็คือตอนเด็กอะครับ

ผมเชื่อว่าใครเลี้ยงกุมารก็ต้องเคย

ใช่ใช่พี่แต่ผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร
แล้วเหมือนเขาจะชอบเอาน้ำแดงมาให้

แบบปวดท้องเบาตอนดึกๆอะไรเงี้ยเราก็ลุก
ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำตอนดึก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

ผมคิดว่าเอ๊ะมันพื้นเอียงหรือเปล่า

ไถเข้าไปปุ๊บแล้วเขาก็ถอยของ เขาเอง อ่า ผมก็เลยอืม ใช้ได้เนี่ย วิ่ง วิ่งไป ใช่ครับใช่ วิ่ง ก็วิ่งไปที่ห้องนอนพี่แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นละ เหมือนดึงกลับมา อืม อืม เด็กความ เป็นเด็กอะ วิ่งเลย อืมอืม อืมอืมอืม เล่าให้คุณแม่ฟังไหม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
ที่ที่บูชามาที่เลี้ยงมามีนะมีจริง อ่ามีนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไงพี่เบาของผม

จริงทั้งวงไปคุกคลีอยู่กับกุมารเริ่มต้นมาที่กวางก่อน
แล้วก็กลายเป็นว่าทั้งวงเนี่ยเหมือนไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของกุมารทอง
การก็คล้ายกันคือคุณแม่
ใช่ใช่ คือแม่ผมอะณปัจจุบันนี้แม่ผมเป็นหมอดูพี่ เลี้ยงกุมารทอง อืม

ใช่ก็ก็จะอย่างเงี้ยมีเรื่องอย่างเงี้ย
ดูแนวไหนอะไรยังไงฮะ
เป็นตัวเลขครับพี่ เป็นตัวเลขเป็นฟิลแบบ ดูตัวเลขมี
มีสถิติ stat อะไรเงี้ยแบบว่าเอ้ยมีมีสิทธิ์จะอย่าง นั้นอย่างนี้ ใช้ดูฤกษ์

ก็มีผู้คนมาให้คุณแม่ดู
ใช่ก่อนปล่อยเพลงนี่ก็ดูเลยพี่

ดูให้ให้แม่บอกว่าเนี่ยแม่ลงเพลงกี่โมงดี

เรา เรา เราเราอาจจะไม่ได้บอกว่าเรางมงายนะแต่ว่าเรา ใช่ เออใช่
ส่วนตัวผมอะผมผมจะผมจะ
ถือว่าเราเชื่อพ่อเชื่อแม่เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว
ถอยเอง ตอนแรกผมเพ่งมากเลยอะพี่แบบ ใช่เหรอวะแล้ว ก็ใช่อะดิ ใช่
มันจะดัง มึงเคยเห็น มันเหมือนของเล่นที่มันเหมือนดึงแล้วมันก็ดึงไป
มึงมึงเคยเห็นรถที่มันเร่งเร่งแล้ววางแล้วมันไหลไปเอง อ่านั่นแหละ อ่า คล้ายๆอย่างนั้น

คือผมจะไปช่วยรุ่นพี่

พี่หนังสือ เออ สือผี เล่มระบาดพวกนี้อ่าโอเคโอเคนิยายเล่มระบาด อ่าหนังสือปืนหนังสือแบบ

แล้วก็เวลาเวลาจะไปเอาหนังสือเนี่ย
คือพวกผมต้องมาเอาหนังสือที่เชียงใหม่พี่
แล้วก็เพื่อเอามากลับมาขายที่ลำปางนะครับ
รุ่นพี่ผมจะมีบ้านอยู่ที่ลำพูน

คือลำพูนเนี่ยเป็นจังหวัดระหว่างกลางระหว่างนี่เชียงใหม่
นี่ลำปางเนี่ยลำพูนอยู่ตรงกลางพอดี

แล้วสมัยที่เวลาขึ้นเขาเจ้าพ่อขุนตานอะ ครับ

เขาแบบ เขาประโค้ง
คือมันจะมีมีบางโค้งอะที่แบบ
ที่กั้นถนนแม่งเป็นรูรถลงไปอย่างเงี้ย

บ่อยมากอะ อ่า

แต่สมัยก่อนน่าจะแบบ หนักเลย ใช่ใช่ใช่คือ
คือแต่ก่อนบางบางทีก็จะมีแบบคนเห็น
คนใส่จงกระเบนสีแดงอย่างนี้พี่ไอ้ตรง

มีคนใส่จงกระเบนสีแดงแล้วก็แบบโบกอย่างเงี้ย คือ
คือแบบระวังอย่างเงี้ยโบกไว้

เหมือนเขามาเตือนมาบอก
คือคนที่แบบคนที่เขาทักเจ้าพ่อ
แบบบางทีไหว้แบบเออคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ย

แบบ ถือป้ายแล้วโบก

ถือตุงอะ ถือตุงแล้ว โบก อ๋อโอเค ถือตุง

เมื่อก่อนมันจะมีเรื่องเล่าแบบนี้

ไม่ถึงลำปางแน่วันนี้

ที่บ้านเนี่ยมันเป็นบ้าน

บ้านจัดสรรที่แบบเป็นบ้านเดียว

แล้วเราจะเห็นบ้านข้างเลย

มันจะเป็นซี่แหลมๆ โค้ง อ๋อ
กันกันปีนกันขโมย เอออะไรอย่างเงี้ย
เออไอไอซี่ อย่างเงี้ยมันน่า ประตูรั้วอย่างเงี้ยเหรอ

แล้วก็ไปถึงบ้านเราก็อาบน้ำแบบ
ถ่ายไปเรากำลังจะนอนอะไรเงี้ย
แล้วมันเหมือนมีคนมาเขย่าไอ้กรงเนี้ย ไอ้กรงเนี้ย อืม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

แล้วรุ่นพี่ถามมึงว่าคนป่ะ

ผมก็แบบเฮียแต่ไม่เหมือนคนมากพี่ อืม
คือแบบเป็นคนเลยอะพี่คือเหมือนคนเลยอะ
ระหว่างที่คุยกันเนี่ยก็อย่างเงี้ย ตอนที่คุยก็ยัง ยังมีเสียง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

แกมากเพราะแกจะช่วยเหลือเขาตลอด

น้องพี่เองโดนฆ่าตาย

Feel แบบว่า feel แบบว่าน่าจะรู้ว่า
อย่างเงี้ย ครับ คือแบบอ๋อพี่ไปงานศพมันมาเมื่อคืนนี้เออเจอหน้าบ้านพี่เหรอ
แบบโหใช่พี่แบบเหมือนคนเหมือนคนเลยพี่หัวติดอย่างนี้อย่างนี้ เออ อืม

ฆ่าตัดตอนมันส่งยามันเป็นเด็กส่งยาอะไรอย่างเงี้ย

ผมก็ ก็ออกอะพี่ก็ขับมาจนถึงแบบคุยกันเรื่องนี้จนถึงลำปางอะ

เรื่องนี้มันเป็นผีคือผีแหละ
ถ้าผมว่าสงกรานได้เห็นผีตัวเป็นเป็น ในชีวิตเลยนะ

คือผมไม่รู้ว่าคนอื่นเห็นผีอะเห็นคำว่าเห็นผีอะมันจะอาจจะแบบตัวลอยหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่คือของผมมันเหมือนคนเลยพี่

แล้วพยายามจะดิ้นลนเอาตัวเองออกมาจากไอ้ลูกกลงนั้นให้ได้

ตอนเห็นตกใจมากแล้วแบบพี่ผมปิดประตูแล้วแบบเดินขึ้นมาเงียบ

เพราะว่าตอนนั้นมันก็มืดด้วยใช่ไหม

ใช่ คือ อารมณ์นั้น ผมว่า ใครจะไปช่วยมึง
ทำถูกแล้วคือปิดประตูเข้ามาก่อนตั้งสติได้จริง

คือถ้าเป็นคนติดอะยังไงมันไม่ไม่มีทางหลุดมาง่าย

ถ้าเกิดแบบเช้าเช้ามันยังช่วยผมด้วยพี่อย่างเงี้ย ใช่ใช่

หลังจากนั้นยังกล้ากลับไปนอนบ้านหลังนั้นอีกไหม?

ต้องบอกก่อนว่าเอ้ยไม่ใช่คนมีเซนต์
แล้วก็ยังแบบไม่เคยเจอด้วยตัวเอง
ก็เลยจะเล่าเรื่องของรุ่นน้องค่ะ

อะสวดสวดเสร็จก็เข้านอน

แบบขยับไม่ได้ลืมตาไม่ได้ด้วยอะไรอย่างนี้

แปะแปะแปะแปะอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ

อะไปทำการต่อแบบว่า

เหมือนตรงข้างล่างประตูอะ

มึงกูหลับไปตั้งแต่สามทุ่มแล้ว

แล้วก็มันก็เลยบอกว่าเมื่อเมื่อเมื่อคืนก่อนที่ก่อนช่วงตีสามอะ
เหมือนมันฝันฝันฝันร้าย เป็นเหมือนฝันว่าเห็นว่าเป็นผู้ชายนี่แหละค่ะมายืนแบบเหมือนด่าเขาอะ
เขาเหมือนแบบว่าเหมือนเขานั่งทำงานในฝันเขานะคะ

ใช่แบบกระจายมาถึงหน้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้

พาพาเพื่อนพาอะไรมาซ้อม

น่าจะใกล้ใกล้ความสิ่งลี้ลับที่สุด

ลองฟังประสบการณ์ของน้องคนนั้นไหม

อะไรอะ อย่าให้ ไม่ถ้าน้องเขา พูดน่ากลัวนะ

นี่พูดถึงเรื่องของศิลปิน
จะไม่คุยเรื่องการไปทัวร์คอนเสิร์ตเลยก็คงจะไม่ได้

มักจะเจออะไรแปลก
เพราะโรงแรมที่เขาจะไปพักอะครับ

เหมือนเป็นเรื่องของมือมือกลองพี่

เป็นโรงแรมที่เอาของเก่ามาแต่งโรงแรมอะในโรงแรมถ้ามี
ถ้าเป็นนาฬิกาเนี่ยเป็นนาฬิกานาฬิกานาฬิกา มี
เก้าอี้ในโรงพยาบาล มีวีลแชร์อย่างเงี้ยแต่งโรงแรมจริง เอาโรงแรมบ้างอะไรเอาวีลแชร์มาแต่งโรงพยาบาลโรงโรงแรม มี
วิวแชร์มีเก้าอี้ทำฟันอะไรอย่างเงี้ย ป้าถ้าเป็นเราเจออย่างนี้เราก็ไม่พัก มีมีมีมันมีโรงแรม
แบบนั้นคือผมอะครั้งแรกที่ผมไปพี่
ผมเดินเข้าโรงแรมแมวดำวิ่งตัดหน้าอย่างเงี้ย

ไม่ได้เอกใจเพราะว่าไอ้ที่เราเล่นมันอยู่ใต้โรงแรม

ครั้งแรกที่ไปพี่คือผมวีดีโอคอลอยู่ไอ้ไอ้
ตอนวีดีโอคอร์ไอ้จอเล็กมันต้องเป็นของเรา
แล้วก็ฝั่งตรงข้ามคือเป็นจอใหญ่
ตอนที่วีดีโอคอลอยู่เนี่ยผมอยู่บนเตียงไง
วีดีโอคอลไอ้จอเล็กของเรา
เฮ้ย ใครอยู่ข้างหลังกูวะ
เห็นเป็นอะไร?
เป็นเหมือนคนคือประตูมันเปิดเข้าไปพี่
แล้วมันจะมีตู้ตู้ที่เขาเอาไว้ห้อย
ห้อยเสื้อที่ใส่ห้อยไอ้นั้นน่ะ
เสื้อชุดคลุมอาบน้ำ เออชุดคลุมอาบน้ำ

แต่ว่าไอ้คนที่ผมเห็นมันเหมือนแบบ
มันเหมือน มันเหมือนทำตัวอย่างนี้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

แทน ไอ้แทนนอนรออยู่ ปุ๊บมี technician เก่าคนหนึ่งชื่อไอ้วุฒิ เอาเหรอ
ไอ้วุฒิเขาก็ลุกขึ้นมาปั๊บแล้วก็เหมือนห้องน้ำอะพี่
แล้วก็ไปทำเลยไม่รู้โก๊กโก๊กแก๊กแก๊กในห้องน้ำอะเออ
เดี๋ยวกดชักโครกแล้วเหมือนแปรงฟันเหมือนทำเหมือนทำกิจกรรมอยู่ในอยู่ในห้องน้ำอะ และ
แล้วไอ้แทนก็รออาบน้ำพี่คนรออาบน้ำอะแบบจะลงไปทำงานอะ
มันทำอะไรวะแบบนานจังวะเงี้ยแค่อาบน้ำเองอะไรเงี้ย
ก็แบบตะโกนอะ ไอ้วุฒิ ไอ้วุฒิ มึงทำอะไรเนี่ย
ไอ้วุฒิไอ้ไอ้ในห้องน้ำแม่งก็ไม่ตอบสักที อืม
ไอ้วุฒิไอ้วุฒิเรียกอยู่ประมาณสักแป๊บหนึ่งอะพี่
มันก็เลยเปิดประตูออกมา อะไรเรียกกูทำไม
กูจะอาบน้ำ มึงเสร็จยังเนี่ย เสร็จแล้วมึงก็อาบดิ
แล้วมึงเสร็จยังอะก็แก๊กอะไรในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
บอกกูไม่ได้เข้าห้องน้ำ กูไปเขียน list เพลงห้องข้าง อ้าว
คือที่เปิดประตูมาคือ อ้าว เปิดจากข้างนอกพี่ เปิดจากข้างนอกเข้ามา
แต่คือเนี่ยสมมุตินอนนี่ใช่ไหมพี่ อันนี้อันนี้เตียงใช่ไหม
แล้วไอ้ห้องอะมันจะเป็นมันจะเป็นกำแพงอย่างนี้ แล้วหักออกไปอย่างนี้ เนี่ย อ่า ครับ
เป็นประตูเข้าแล้วก็ประตูห้องน้ำอยู่ตรงนี้
มองไม่เห็นไงว่ามึงเปิดออกมาจากไหนไง เออมันมองไม่
เห็นไงว่าเปิดมาจากไหนไง เหมือนเดินมาพ้นผนังก็คือ แบบ เออ ก็ถาม อะไร
ไอ้แทนบอกมึงทำอะไรอะห้องน้ำอะนานเงี้ย
กูไม่ได้เข้าห้องน้ำกูเขียน list เพลงเออ อยู่อีกห้องนึง
ไอ้แทนก็บอกอ๋อเหรอ มันก็อ่าโอเคโอเคมึงอาบน้ำเลยเดี๋ยวไปเล่นไม่ทัน
ไอ้แท้น่ะคือเก็บของมาห้องผมแล้วก็บอก กูเจอแล้วกูเจอแล้ว

ไม่รู้เรื่องไอ้ตัวนั้นไม่รู้เรื่องอะไรวะงงแล้วมึงไปไหนอะ
เดี๋ยวกูนอนห้องไอ้การดีกว่า

แทนคือมันคงกลัวเพื่อนกลัว
มันก็มาห้องผม ไอ้ตัวไอ้เทคเนี่ยก็เลยเหมือนแบบเหมือนไม่อาบ

ฝ้าในห้องเหมือนมันเขย่า
คืออย่างเงี้ยก่อนออกมาก่อนเปิดประตูออกมาอย่างเงี้ย แล้วก็พากันมานอนห้องกูหมดเลย
นอนห้องผม คนเยอะเลย คนเยอะเลย โรงแรมอะไรโรงแรมบ้าอะไรเอาวีลแชร์มาเป็น ที่แต่งโรงแรม
มันไม่ใช่เก้าอี้หมอเนี่ยนะ
เก้าอี้ผ่าตัดเนี่ยนะใช่พี่ทุกวันนี้โรงแรมนี้ยังอยู่ป่ะ?
ยังอยู่ใช่ไหม ไอ้ไอ้
พี่เคยเห็นไอ้นาฬิกาที่มันเป็นนาฬิกายืนปะ

เที่ยงคืนทีนะมึงตรงรัง
ตรง แล้วมันตีพร้อมกันเหรอโคตรน่ากลัว

แล้วแบบมีตู้โชว์พี่เป็นตุ๊กตาอะไรก็คือ
สมมติเป็นตุ๊กตาไม้พี่ก็จะเป็นตุ๊กตาไม้ รสนิ
เรียงเรียงกันอ่า feel feel แต่ทำให้ คิดว่า
ไปสิบคนแล้วแล้วโอเคอุ่นใจ ฟังเรื่องต่อไปนี้ ใช่ใช่
ล่าสุดอันนี้เล่าให้ฟังเฉย
นักฟุตบอลชื่อดังคนหนึ่ง โทรมาหาผม
พี่ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรมนี่นี่นี่ผมอยู่ที่จังหวัดนี้นี่
ผมได้ยินมาว่าที่นี่ผีดุมากเพราะผมฟังรายการพี่

แล้วมันก็บอกโหพี่ไม่ได้เลยแล้วก็เท่าที่ผมรู้เนี่ย
ตอนนี้ผมมาเตะฟุตบอลที่จังหวัดนี้คือเป็นเป็นทวนาเมนต์
แล้วก็เท่าที่สังเกตคือผมเข้าโรงแรมมาตอนสองทุ่ม
มันไม่มีรถสักคันแล้วเหมือนกับว่าแค่พวกผมนอน
ไปกันทั้งทีมน่าจะ ว่าสี่สิบอะ
คนต้องมี แล้วก็ส่งรูปมาเป็นกลุ่มผู้ชาย
กลุ่มหนึ่งนอนอยู่ในห้องไอ้ห้องนี้แล้วมันไม่หลับ
นักฟุตบอลแมนรวมตัวกันแล้วก็ทำท่าอย่างนี้ส่งมา
ผมก็โอเคขอให้ไม่เจออะไรแล้วกัน
ตื่นเช้าไอ้ห้องนี้ไม่เจออะไร

ปรากฏว่าเป็นโค้ชเป็นผู้ช่วยเทรนเนอร์
นอนอยู่สองคนมันเป็นเตียงคู่
ปรากฏว่าตอนกลางคืนสะดุ้งตื่น
แล้วมีผู้หญิงนั่งอยู่ปลายเตียงใส่ชะดา

แล้วพอผู้ชายคนนี้กำลังจะลุกขึ้นไปดูอะครับ
ผู้หญิงคนนี้ที่ยืนนั่งอยู่ปลายเตียง

แล้วก็ค่อยแบบสลายแวบหายไปต่อหน้า

โรงแรมนี้ ผมถึงถามว่าจังหวัดอะไร

แต่เขาเอาของเก่ามาตกแต่งห้อง
ที่บอกคือไปทัวร์แบบนี้มันเลือกไม่ได้
ถ้าใคร ตามเขาอยู่รู้เลยว่าเป็นที่ไหน รู้เลยอะ
มันกล้าลงมากว่าผมอยู่โรงแรมนี้นะครับ

แต่ถ้าเอามาในอยู่ในที่สาธารณะ
ให้คน มาเช่า อยู่ อะ คน มาพักมาพัก

รู้แล้วว่าไม่ปกติ

แล้วมือคีย์บอร์ดผมก็ไปกินกับเพื่อนใช่ไหมครับ

ต้องต้องรีบนอนแบบปาร์ตี้หนักไม่ได้อะไรเงี้ย
รู้แล้วว่าคืนนั้นไม่ไม่ปกติ
เสียงก๊อกแก๊กเรารู้ว่ามันไม่ปกติ

ก็นอนไปได้สักพักนึงก็เล่นโทรศัพท์ไปด้วย

มือคีย์บอร์ดผมเดินเข้ามาแพทเข้ามาเลย

กึ่มโอ้โหกึ่มไม่กึ่มอะพี่
กึ่มไปแล้วอะเมาจริงๆ โอ้เต็มคาราเบลเลยพี่เต็มคาราเบลเลย คือ ผมก็บอกเฮ้ย มึงอย่าเสียงดังนะแบบ มึงนอนเลยถ้ามึงเมาแล้วมึงนอนเลยกูกูกูว่ากูว่าวันนี้ไม่ปกติ เออกูว่ามัน เต็มคาราเบล
นี่ไม่ปกติ ไม่ปกติเหี้ยอะไรมึงเอาอะไรนะมึงเดินทะลุกำ
งออกมาเลย มึงทำอย่างเงี้ย มึงไม่ได้เหี้ย โอ้ย
หรอก ท้าเลย เมาอะ พูดตรงๆ ไปเก่ง ไป ไปเก่งซะแล้ว ไปเก่งซะแล้ว มึงทำอย่างเงี้ยไม่ได้อะไรหรอก มึงอยากได้บุญมึงบอกกูเลยพรุ่งนี้กูทำให้ มึงมาหลอกเงี้ยมึงจะได้อะไรจากกูถามหน่อยดิ เออ
เขาก็พูดมีเหตุผลนะจริงๆ เออเออ เออ ก็มี เหตุผล ใช่พี่ ผมก็ผมจะด่ามันแต่ แต่มันก็เออก็จริงไอ้เหี้ยอืมเออก็จริง
มึงอยากได้อะไร น้ำดงน้ำแดงกูก็ให้มึงได้กูตอนเช้ากูทำบุญ
ให้มึงแน่เลย แล้วมึงมาหลอกกูอย่างเงี้ยมึงจะได้อะไรพูดเหมือน
กูเมากูหลับ เออ แล้วพูดเหมือนก็ไม่รู้ จะด่ามันยังไง พี่เออ ว่าไม่รู้แล้วแม่งก็เงียบเลยพี่ เออ เออ อ๋อความปกติที่
บอกว่ามันผิดปกติคือมันกลายเป็นความปกติ
เป็นแบบ เออ เงียบเลย อ้าวหายไปไหนแล้ววะ อืมไอ้นี่แบบตอนแรกที่ผมนอนคนเดียวแล้วแบบก็ก็แก๊กแก๊กแบบ เรารู้อะมันมันมันไม่ เออ เออ

พูดถูกเขาไม่ผิดเขาไม่มีอะไรผิดเลย ตื่นเช้ามาเนี่ยพี่ มันยังจำไม่ได้เลยว่าพูดอะไรอะ ผมมันจำได้ ผมเนี่ย

เขาจะเจออะไรที่แตกต่างเซลล์อีกอย่างหนึ่งที่ที่ชอบฟังเรื่องของเขา โคตรน่ากลัว เออ ใช่ใช่ใช่ ฟังบ่อยมากเรื่องเซลล์เนี่ย จริงซึ่งจริงเซลล์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบ
เลือก เลือก ไม่ได้
เรื่องของแฟนผมเนี่ยเมื่อก่อนเขาเป็น detail ยาพี่เขาไปเขาไปต่างจังหวัดบ่อยอะไรเงี้ยแล้วเหมือนไป
จังหวัดอะไรนะ ไป กาญ โอ้ย กาญการโอ้โห number one number one เลย
กาญจนบุรีพี่แล้วเขา แล้วเขาต้องไปไปนอนในเมืองใช่ไหม เอาละ
แล้วเขาต้องพักตึกเก่าพี่
แล้วรุ่นพี่เขามาส่ง ผมขำมากรุ่นพี่
เขามาส่งเขาเล่าให้ผมฟังนะ รุ่นพี่เขา

เขาสามรอบพี่ถามว่านอนได้ไหมเปิดเปิดประตูห้องเข้าไปอะปั๊บแล้วเขาก็เอากระเป๋าวางไว้ให้
นอนได้ไหม อันนี้เขาก็ไม่รู้เรื่องไงนอนได้พี่ นอนได้ค่ะก็ไม่ได้ก็ก็น

แฟนผมเขาเป็นคนแบบไม่คิดอะไรเลยพี่

ตื่นเช้าแต่วันนั้นนอนก็ไม่มีอะไรใช่ไหม

คือเปิดประตูไปปุ๊บแล้วเจอเจอผู้หญิง

โอ้โหพี่เขาเห็นก่อนแต่เขาไม่พูดเหรอ?

อ่าเขาเขากลัว ว่าถ้ากลัวน้องกลัวก็ไปเปลี่ยนห้องให้น้อง
มันเหลือห้องสุดท้าย เดี๋ยวห้องสุดท้าย

ถ้าไปพักโรงแรมที่ไหนเขาบอกห้องสุดท้ายอย่าพัก
ห้องห้องสุดท้าย เต็มหมดเต็มหมด เต็มแต่ว่า นึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เลย ตามสถิติเลยฮะ
ถ้าไปเช็คอินแล้วทางโรงแรมบอกว่าเต็ม
แต่เราแบบเฮ้ยขอขอขอสักห้องได้ไหมอ๋อ

อย่าพัก มักจะโดน โอเค
ถ้าเขาบอกว่าโรงแรมเต็มค่ะอย่าไปดื้อ อย่าไปดื้อ
อย่าไปดื้อเปลี่ยนที่ซะ
แล้วเปิดเข้าไปในประตูห้อง
มันมีลมมีกลิ่นอับตีออกมาเนี่ย

เพราะคิดไว้เลยว่าห้องนั้นไม่ได้ถูกเปิดมานาน

มีเหตุผลนะมีเหตุผลนะหรือไม่ก็ทำแบบมือคีย์บอร์ดผมก็ได้ อืม

มันพูดมันพูดอย่างนี้จริงๆพี่ แต่อันดับแรกต้อง
ไปไปไปดื่มก่อนนะคนมีสติไม่มีทางพูดหรอก กึบก่อน

โอ้โห กูเนี่ยรับรู้ทุกอย่าง

จากเรื่องในโรงแรมเห็นบอกมีเรื่องใกล้ตัว

ใกล้แบบ ใกล้จัดเลยอะ
คือแบบที่บ้านพี่ผมอยู่มาสี่ห้าปีก็ไม่เคยเจออะไรอีกที

บ้านเลยที่ที่ห้องอัดอะ

มันก็จะมีคอมพิวเตอร์ตรงนี้ใช่ไหม

วันนั้นน่ะรุ่นน้องมาถ่ายงานพี่
แล้วก็มาก็คือเอาหันหันกล้องมาที่โลนี้

ก็คือคอมอะไม่มีใครนั่งอยู่อยู่แล้ว

แบบว่าเออเนี่ยชอบเพลงนี้มากเลย

แบบว่าพอมึงอย่าร้องเลยมันเพี้ยน
อะไรเงี้ย เราก็ แซวแซว มัน เออแซว น้องอืม
ไม่อันนี้พี่แบบทำอะพี่พี่ทำอะมันเป็นคีย์ผู้ชายไง

เพลงเปิดเองเนี่ยปั๊กอย่างเงี้ย

การที่จะกดให้เพลงนี้มันเล่นได้มันเปิดยากมันกดยากไหมครับ

มันไม่ใช่แค่แบบว่าไปเป็นระบบสัมผัสแบบแตะทีนึงแล้วมัน

คือมันเป็นแบบถ้าถ้า

เวลาเราเปิดเพลงอะ ถ้าเรากด spacebar มันจะมีหน้าต่างหนึ่งขึ้นมา

มันขึ้นหน้าต่างเพลงเหมือนเรากด spacebar อย่างนั้น

และการที่กดสเปสบาร์ได้มันต้องมีแรงกดจากคน

คุยกันเล่นกันอยู่ดีๆอะพี่ ปักขึ้นมา ไม่หนุ
กละ ไม่หนุกละใช่ ดึกดึก ดึก ดึกพี่ ดึกดึกโหเสร็จ ตีสองตี สามอะ เสร็จตีสองตีสามได้ ใช่ แล้วเหมือนวันนั้นทำดึกด้วยไงใช่ ปะ ที่ อัด เองดึกประมาณกี่โมงกี่ทุ่ม ตีตีสอง ใช่ แล้วอย่างนี้เราจะเขาจะสื่อถึงอะไรครับ
ไม่รู้พี่ไม่รู้แต่นั้นบ้านผมไงผมอยู่มาตั้งนานก็ไม่มี
เคยมีอะไรแปลกก๊อกแก๊กไม่มี

ว่าเออเนี่ยในเนี้ยตรงเนี้ยมีพี่สาวนะ
อะไรเงี้ยมีพี่สาวอยู่นะอะไรเงี้ยอ๋อ

แบบเป็นผู้หญิงอะพี่ เป็นผู้หญิง เรียก พี่สาว

ไม่รู้พี่แต่คือก่อนหน้านี้ตอนที่ผมซื้อมันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นนึงครับ
แล้วแล้วเราเราก็เอาออกเราก็ทำห้องห้องอัดไง อืม

เมื่อก่อนแฟนผมก็จะทำเค้กวุ้นพี่
เขาบอกเนี่ยพี่สาวไปยืนดูแฟนทำเค้กวุ้นทุกวันเลย

ใช่มีคนทักผมว่าเนี่ยเขาเขามายืนดูทุกวัน ผมก็อยู่มา แต่เราเฉย

ก็เลยบอกว่าเต็งทำเค้กวุ้นมาแล้วกันผมก็เลยเอาเค้กวุ้นมาปักทูบอันหนึ่งแล้วก็

เมื่อกี้คือประสบการณ์การไปทัวร์ของสงกราน

ของเอ้ยอะตอนทัวร์ตอนนี้ยังไม่เคยเจอ
เลยอยากจะแบบขอย้อนกลับไปหน่อย เรื่องช่วงที่เรียนมหาลัย
คือเอ้ยอะเรียนละครอย่างที่บอกไปใช่ไหมคะ
ก็จะแบบว่ามีความใช้ชีวิตอยู่กับโรงละครอะไรอย่างนี้ โรงละคร
แล้วตึกคณะเอ่ยในอดีตมันเป็นตึกของคณะแพทย์
แล้วเขาก็เหมือนเอากำแพงมาตั้งเพื่อแบ่งครึ่งเลย
นิดเดียวเราก็จะเหมือนตรงที่เราเรียน

แล้วก็เห็นเลยว่าข้างเราเป็นตึกคณะแพทย์

ซึ่งเขาพูดว่าเป็นเรื่องเล่านะคะว่า
ชั้นของโรงละครเนี่ยมันตรงกับห้องเรียนอาจารย์ใหญ่พอดี

ใช่ห้องเก็บที่เอาไว้เก็บอาจารย์ใหญ่พอดี

ใช่ แบบพอดีเลยเพราะว่า
หมายถึงว่าคณะคณะของมึงก็คือแบบ
ทั้งตึกอะเป็นของแพทย์มาก่อนแต่ว่าชั้นโรงละคร

มึงเดินออกมาแล้วมึงเจอห้องห้องจานใหญ่เลยเหรอ ไม่
ไม่คือเขาบอกว่าในอดีตตรงที่เป็นโรงละครตอนนี้
ใช่เป็นห้องแต่ว่า จุดเดิมเป็นเป็นเหมือนอ่างแช่มาก่อน

เป็นห้องเรียนทั่วไปที่เหมือนแบบเราเห็นว่า

อะไรอย่างนี้ เป็น feel เป็น feel นั้นเขา อ๋อ เข้าใจละ เข้าใจละ
มันก็เลยเป็นเหมือนเหตุผลที่พวกเราคิดกันว่า
อย่างนี้หรือเปล่าทำให้โรงละครเราแบบ
เรามีเรื่องเรื่องเล่าบ่อยแบบเจอเจอเรื่องบ่อยอะไรอย่างนี้
แล้วช่วงที่จะเจอบ่อยคือช่วง ก่อนก่อนวันเล่นจริงคือวันซ้อมใหญ่
แล้วก็วันเล่นจริงที่แบบว่าเรามีการไหว้ขอขมา
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้การการแสดงเราแบบราบลื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ก็จะเจอกันบ่อยก็มีรุ่นพี่คนหนึ่ง
เขาเหมือนกำลังส่งซ้อมใหญ่ แล้วเขาเป็นคนส่งไฟ
ซึ่งในละครเรื่องนั้นเขาทำไฟคนเดียว
ซึ่งเท่ากับว่าเขาจะต้องอยู่ห้องคอนโทรข้างบนคนเดียว
Control ไฟ ใช่คือเหมือน ใช่คือ ห้องที่มองลงมาเห็นหมดเลย
โรงละครจะเป็นอย่างนี้เหมือนทุบสองชั้นต่อกันเป็นโรงแบบหลังคาสูง
เป็นฝ้าข้างบนนี้ใช่ไหมคะห้องคอนโดก็จะอยู่ข้างบนแบบติดเพดานเลย

แล้วตรงที่เขามองไปอย่างนี้ก็จะเป็นเวทีปกติ
แล้วข้างข้างบนเขาตรงนี้จะเป็นกระจกหน้าต่างหมดเลย
ระหว่างที่เขาแบบก็กำลังโฟกัสกับละครอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ได้ยินเสียงเหมือนแบบตึกตึกตึกเหมือนเคาะเป็นจังหวะ
เหมือนเหมือนแบบเหมือนเสียงเคาะอะแล้วเขาก็เลย

เคาะเฉยแบบเหมือนเสียงคนแบบเคาะ

ไม่เคาะเหมือนเคาะกระจกเคาะเคาะหน้าต่างอะไรเงี้ยเขาก็เลย
แล้วตรงนี้มันหน้าต่างกันดีไงเขาก็เลยหันไปดู
ก็แบบเหมือนไม่มีอะไรเขาก็คิดว่าแอร์เปล่าวะแอร์อาจจะแบบตีกระจกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแบบบวกกับที่ต้องโฟกัสอะเขาก็เลยอะไอ้นี่ต่อนี่ต่อทำทำงานทำงานต่อ
ทีนี้เสียงมันยังไม่หยุดไงมันก็ทีนี้มันดังขึ้นมันดังจนแบบเหมือนเขาสังเกตว่า
อีอีหน้าต่างเขาอะมันสั่นมันสั่นตามจังหวะ อย่างงี้ใช่ปะ อืมอืม
เขาก็เลยชะโงกหน้าไปดูเหมือนแบบตรงข้างล่างเนี่ยแล้ว

กระแทกกับหน้าต่าง ปัก เออ
ปักปัก เหมือน แล้วขาทะลุมันจากไหน
เหมือนเนี่ยมันเป็นฝ้าแผ่นใช่เหมือนคนนั่งจากข้างบนอีกทีแล้วเอาขาห้อยลงมาจากฝ้าที่เป็นรูอะ
แล้วเอาขาแกว่งอย่างเงี้ยแต่ไม่เห็นไม่

มีรูอยู่แล้วคือ คือโรงละครมันตอนนั้นนะยังไม่ถูก renovateโหน่า กลัว

เพราะมันต้องเดินสายใย

อยู่คนเดียวด้วยไปกรี๊ดหาใครวะนะ ใช่ป่ะอยู่คนเดียว อะ เออ เออ คือว่าอ๋อไม่ ซ้อมส่งซ้อมใหญ่คือครูนั่งดูทุกคนอยู่ข้างล่าง ทุกคนก็เลยแบบโอเคหยุดพองานก็ไม่เป็นไรเหมือนครูจะแบบชิน คือไม่ เออ
คือเหมือนเด็กเจอบ่อย แต่ว่าพอพูดให้ครูฟังอะครูชินมากอะครูเหมือน
ครูจะไม่พูดว่ามันคืออะไรครูก็แค่จะบอก

ใช่ ทุกคนคิดว่าเขามาดู มันคงมาดูแหละ
แต่เขาคงลืมคิดว่าไอ้การที่มาดูของเขาเด็กมันจะกลัว

ของกูคือไอ้ไอ้แทน

สอบสอบติดศิลปกรรมดนตรีสากล
ที่มขมีมือเบสกับมือกลอง
แล้วพวกผมทำเพลงกันตั้งแต่เด็ก
แล้วมันมีวิชาที่ที่มันจะต้องอัดเสียง

ผมก็เลยแต่งเพลงตัวเองไปอัดด้วย

และไอ้ตึกนี้มันคือตึก

ศิลปกรรมอีกแล้ว อ่าตึกดนตรีไทยนึกออกไหม

วันนั้นพี่ พวกผมอะ ปิดประตู
คือให้มันเงียบที่สุดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวบางทีคนซ้อม
แล้วเหมือนเหมือนเหมือนเหมือนมีลมพี่ มันเหมือนมีลม
แบบ ประตูมันเปิดออกอะไรอย่างเงี้ย

เราก็เลยแบบทำไงดีวะแบบ
ให้มันแบบให้มันอะไรอย่างเงี้ย

เพื่อนเพื่อนผมว่าเฮ้ยกูว่าแปลก

ประตูห้องอัดแต่มันก็แน่นนะ มันแน่นหนาประมาณนึงอะ เออมัน
คือห้องนั้นไม่ใช่ห้องอัดนะพี่มันเป็น feel แบบเนี่ย

แล้วก็เป็นประตูอย่างนี้
โห ก็ประมาณนึงอะ พี่
ผมก็แบบมันก็แน่นนะเมื่อกี้ก็ช่วยกันปิดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอวะ แล้วไงวะ
หรือว่ามีคนแบบหรือว่า
แล้วเพื่อนพี่เพื่อนอีกคนนึง
โอ้ ประมาณว่าถ้าอย่างเงี้ยงานไม่เสร็จสักที
ถ้ามีจริง ปิดประตูให้ก่อนได้ไหม

เฮ้ยเดี๋ยวนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวนั้นเลยพี่ ทันทีเลย ทันทีเลย พวกผมก็ โหดอันนี้โหดโหด เออเออเออ
มันต้องจบวันนี้แล้วต้องอัดเดี๋ยวนี้แล้ว

ใช่เพื่อนผมละที่มขมันมีไอเนี้ย

แบบเพิ่งร้องเพลงเสร็จพี่แล้วกำลังจะกลับหอแล้วแบบ
ประสานงาแล้วก็ เสียเสียตรงนั้นเลยแล้ว อืม

เรียนจิตรกรรมแบบเรียนวาดอะ
เรียนวาดรูปเรียนเรียนศิลปกรรมอะ

เหมือนมอไซค์ดับกลางสะพานแล้วเหมือนโซ่มันหลุดพี่

จังหวะโคตรสวย ถูกจังหวะเลย

แล้วสะพานมันก็จะมีรูๆใช่ไหมพี่ อ่าใช่

มีคนเอาหัวโผล่มาจากข้าง

ไม่ใช่พี่หัวทะลุออกมาจากข้างนอก

ไม่รู้เป็นยังไงนะผมว่าอาจจะค่อย

ถ้าเราเชื่อว่ามันใช่มันก็ใช่พี่

มานั่งคุยมานั่งเล่าเรื่องผีให้ฟัง

เออมาเมาให้ฟังกับประสบการณ์ของแต่ละคน
นี่เอ้ยมีอีกประมาณสิบหกเรื่องนะพี่ ใช่ใช่ มีเรื่องผีอีกสิบหกเรื่อง
มีอีกสิบหก เรื่องที่ ไปเป็นคนเห็นผีเลยไหม ไม่แล้วเขาไม่ถามเอ้ยเลยนะสิบหกเรื่องเรื่องไหนบ้างเหรอ ไม่แต่เอ้ยเอ้ยยังมีอีกนิดนึงในในเรื่องโรงละ ไปเตรียมมันก่อนนะอ่า

บอกว่าเป็นโรงละครนี้เวลาสถานที่ในโรงละครนะนอกจากใช้แสดงแล้วบางที

รับน้องก็แบบโซตัสนิดนึงอะไรอย่างนี้
แล้วเหมือนแบบว่าก็จะมีรุ่นน้องที่แบบ
เขาก็จะถูกสั่งให้แบบเออเข้าแถวนะ
แล้วก็จะมีก้มหน้าเงยหน้าอะไรเงี้ย

แต่มีน้องคนหนึ่งแบบไม่ยอมเงย
แล้วความแบบโซตัสอะก็แบบ
ทำไมไม่เงย เงยเงยอะไรเงี้ย อื

เฮ้ยแบบ แบบเป็นไงเป็นอะไรอะไรเงี้ย

ก็เลยลงไปส่งเขาอะไรอย่างนี้

เพราะว่าตรงบาร์ไฟมีคนยืนแล้วก็ชี้

แล้วก็แบบยืนเกาะแล้วก็ชี้

ก็เลยรุ่นรุ่นวันนั้นเขาก็เลยคุยกันว่า

เหมือนอย่างที่บอกคือทุกคนอาจจะไหว้ใน

อาจจะเสียงดังหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่า เรื่องราวใน

มันเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งดีกว่า

ที่เขานับว่าเป็นผู้อาวุโส
เหมือนเหมือนจะเป็นหุ่นหุ่นลองเสื้อนะเป็นผู้หญิงแบบอย่างเงี้ย
แล้วเขาปกติเขาจะอยู่ข้างบน
ทีนี้เวลาที่เรามีการแสดงอย่างที่บอกใช่ไหม
เราจะเชิญเขาลงมาให้เขามาดู

ทั้งวันซ้อมใหญ่แล้วก็วันเล่นจริงด้วย
เหมือนเป็นผู้อาวุโสที่คอยช่วยให้งานเรามันลาบลื่นมันอะไรอย่างนี้
ซึ่งเราก็จะมีการไหว้เขาแล้วก็เอาขนมรสสตรอเบอรี่ไปให้เขา

เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาชอบ
หมายถึงว่าทุกคนคุยกันว่าแบบเฮ้ยเราทำต่อมาเป็นรุ่นๆเลยอะพี่
แบบแบบ อ่าสามสิบสี่สิบรุ่นก็คือทุกคนไหว้หมดอะไรเงี้ย
เป็นฟิลนี้แล้วแล้วเหมือนก็คืออ่า
หุ่นตัวนี้เขาจะอยู่ในห้องคอนโทร
ก็คืออยู่กับคนส่งไฟ
กับคนที่ส่งสาวคือเนี่ยเราก็จะเชิญเขามา
ซึ่งคนที่จะเจอบ่อยเนี่ยก็จะเป็นคนส่งไฟส่งซาว

ก็จะมีบอกว่าเคยเอาเขาลงมา
แล้วก็ตั้งเขาไว้ในวันที่แบบ

เหมือนเอาเขามาลงมาตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้
แล้วคิดว่าอีกวันเดี๋ยวเราค่อยเขยิบเขา
เพื่อให้เขาแบบมาอยู่ข้างหน้าติดกระจกมองเห็นอะไรเงี้ย
แต่กลายเป็นว่าอีกเช้านึงมาปุ๊บ

ขยับไปแบบขยับไปอยู่ข้างหน้าแล้ว

ก็เนี่ยไม่ยอมเอาเขาไปอยู่ในทำเลที่แบบ

แบบกำลังทำส่งไฟอยู่อย่างเงี้ยใช่ปะ

แต่ว่าพวงมาลัยที่เราไหว้เขาที่อยู่ที่แขนอะ

เราลืมไหว้เขาในวันส่งซ้อมใหญ่

เพราะว่ารุ่นเหมือนรุ่นเราเป็นคนจัดนิทัศกาลนี้
แบบว่าเป็นคนรันทุกอย่าง

กลายเป็นว่าอีกวันมาไฟดับทั้งตึก

แบบเหมือนแอบไม่พอใจอะไรเงี้ยแต่

แล้วก็เหมือนครูก็มาบอกทีหลังว่า

ดูการแสดงแบบการขอขมาเขาแบบเฮ้ยมึงจะแบบไปไหว้เอาขนมมาให้มันก็แบบเหมือนแบบ
ทำหรอกงานอะ ซึ่งแต่ละที่ก็จะมีความเชื่อที่แตกต่างกันไป
โดยเฉพาะคณะอะไรอย่างนี้
ก็จะมีความเชื่อแต่ละคณะที่ไม่เหมือนกัน
ถือว่าเป็นตำนานถือว่าเป็นเรื่องเล่า
ที่เล่าสู่กันฟังก็แล้วกัน

เหมือนกับอารมณ์เพื่อนมาเล่าเรื่องให้ฟังแหละ

ผมตั้งใจเล่ามากแต่พอถึงถึงชื่อธีมปุ๊บ อะไร หลอนปุยมุ้ย

เทปนี้มันเป็นเทปก่อนจะปีใหม่แล้ว
เป็นสัปดาห์สุดท้ายเป็นวันสุดท้าย

ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เลยอยากถือโอกาสนี้ให้ทั้งคู่ครับ
วยพรปีใหม่ให้กับชาวสถานีผีดุกันสักนิดนึง
เริ่มที่ สงการก่อนก็ได้อะ

พี่ชาร์จนานมาก กำลังดูว่าเอ๊ะให้ผู้อาวุโสหรือว่า

ได้ค่ะก็ขอให้สถานีผีดุนะคะ
เป็นสื่อเรื่องผีที่น่ากลัว
แล้วก็มีคุณภาพอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆ

ให้อวยพร คนคนดูนะอวยพรผมแทน

ก็ในวาระทีดีปีใหม่นะครับ

แล้วก็ดูสถานีผีดุแล้วนะครับ

และขอให้ทุกคนหลับให้ได้เงินหมื่น

ยอด นี่สุดยอดเลยว่ะ นะเป็นไง แล้วเขาจะ

เชียร์งานตัวเองกันสักหน่อยแหละฮะ

พวกเรามันเก่งถูกไหมเก่ง ไปมั่นใจซะแล้ว ไปทาง

เดี๋ยวปีใหม่นี้ก็เดี๋ยวเราจะปล่อยเพลงใหม่
แต่งฮะ ผมผมผม นอกจากคุณจะปุยเกินปุยมุ้ยแล้ว คุณจะไปพิง
เพียงแล้วอะ เออเพียง ใช่
เพียง เออ มันไม่ใช่เพลงจีนเพลงอะไร ค่ะ
Proud to present มากเลยพอพี่พูดอย่างนี้ ปุ๊บเอ๊ะผมเริ่มไม่มั่นใจละ ผมเริ่มไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันดีเปล่าวะ ไม่เริ่มไม่มั่นใจละเออ เพียงเพียงเออเพียงเพียงหมายถึงเพียงโอ

เพียง เพียงเพียงมันต้องแบบเพียงเพียงอย่างเงี้ย เออพ้องเสียงกับเปรี้ยงเปรี้ยงเพียงเพียง อวยพรถือว่าเป็นการ เปรี้ยงเปรี้ยง ก็ได้พี่
ก็ ฝากด้วยแล้วกันครับ
สำหรับเพลงใหม่ที่กำลังจะปล่อยนะครับ

หรืออะไรเกี่ยวกับเพลง มีอะไรเกี่ยวกับเพลงอะไร ใช่

ถ้ามีพี่ปิงปองมาอีกคนนึง โอ้โห ผมบอกเลย โอ้เละ เออ

คนลุงคือเรา นะครับ ฝากด้วยครับ

ขอบคุณสงกรานต์ขอบคุณเอ้ยนะครับ

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนแบบนี้

คุณมาที่อีเมลของรายการนะครับ
และสัปดาห์หน้าปีหน้าเลยฮะ

ล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว

รับรองว่าสถานีผีดุของเรานั้น

จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทางไทยรัฐนั่นเองครับ

ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีพร้อมด้วยแขก
รับเชิญทั้งสองท่านพร้อมด้วยทีมงาน

กับสิ่งดีที่จะเกิดขึ้นจากนี้

สวัสดีปีใหม่ฝันดีราตรี

ขอบคุณนะคร บ ได้ค่ะ ขอั บคุณค่ะ ครับ รับชมเรื่อง
ตรดุทะลุล้านวิวกับรายการสถานีผีดุใน เพลย์ลิสต์ นี้คลิกเพื่อรับชม